คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่เรื่องที่อยู่คู่กับคนไทยกันมาอย่างช้านานดีกว่านะคะ
รวมไปถึงตอนนี้เป็นเรื่องที่ยอดฮิตในวงการบันเทิงเลย
นั่นก็คือเรื่องของการมูเตลูนั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้เป็นอะไรที่มันคู่กันจริงเลย
อยู่วงการนี้อยากจะดังก็ต้องมูกันด้วยนะฮะ
อย่างพระเอกกล้ามโตค่ะพี่อ้ำอธิชาตินะคะ
ก็ได้มีโอกาสไปร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดบุรีรำด้วยค่ะ
ในงานเนี่ยคุณผู้ชมมีการจัดพิธีบวงสวงยิ่งใหญ่มากเลยนะ
เป็นพิธีพรามค่ะเพื่อบวงสวงศรัทธามหาศิวะที่ประสาทพนมรุ้งนั่นเองค่ะ
นางรำเยอะมากกว่าเจ็ดร้อยคนเลยทีเดียวค่ะ
ใส่ชุดผ้าประจำถิ่นเรียกว่าผ้าทอภูอัคคณีค่ะ
นี่เป็นผ้าฝ้ายย้อมดินภูเขาไฟสวยมากคุณผู้ชม
เกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะแต่งตัวกันมาสวยสดงดงามเลย
ก็มาร่วมรำบวงสวงพระศิวะมหาเทพนั่นเองค่ะ
ส่วนทางด้านพี่อ้ำอธิชาติก็เป็นตัวแทนคนบันเทิงที่มีความเชื่อเรื่องการมูอะไรแบบนี้ต่างนะฮะ
อย่างนี้คุณผู้ชมพี่อ้ำเนี่ยเคยเล่าให้เราฟังเรื่องรอยสักที่แผ่นหลังถ้าจำกันได้นะ
บอกว่าตัวเขาเองนี่นะมีความเชื่อในเรื่องของเทพต่างเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
พี่อ้ำก็เลยได้มาเข้าร่วมพิธีบวงสวงครั้งนี้ค่ะถือว่าเป็นพิธีสำคัญประจำจังหวัดบุรีรำเลยทีเดียวนะคะ
พี่อ้ำก็ได้โพสต์ภาพแห่งความประทับใจนี้เอาไว้ค่ะกับสิ่งมหัศจรรย์ที่เขาได้พบเห็นด้วยตาตัวเอง
เขาเชื่อว่าแบบนั้นนะนั่นก็คือแสงที่ลอดออกมาจากช่องประตูนั่นเองค่ะ
พี่อ้ำบอกว่าโอ้โหเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยมันแบบสวยงามจริงสว่างสวัยนะฮะ
คือโบราณเนี่ยเขากล่าวกันว่าเป็นพันปีนะที่มีความมหัศจรรย์แบบนี้เกิดขึ้นเป็นประจำเลยนะทุกปี
ใครที่อยู่แถวนั้นก็เตรียมตัวแวะเวียนไปชมกันได้นะคะ
จะมีอีกครั้งก็ช่วงเดือนกันยายนเดือนตุลาคมที่จะถึงเนี่ยคุณผู้ชม
ที่แบบแสงมันจะลอดผ่านประตูเดียวกันมาแบบทะลุปุ๊บมาเลยนะฮะ
คือต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์มหัศจรรย์ทางธรรมชาติด้วยนะ
ดวงอาทิตย์ขึ้นสาดแสงส่องตรงสิบห้าช่องคุณผู้ชม
ที่ประตูประสาทพนมรุ้งนั่นเอง
แล้วก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านที่จังหวัดบุรีรำเขานะคะ
บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ถือว่าเป็นการเปิดรับพลัง
แล้วก็เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตจะเกิดขึ้นทุกปี
ปีละสี่ครั้งเท่านั้นเองคุณผู้ชมค่ะใครที่ไม่ทันเดือนนี้

โอ้โหน่าไปมากเลยนะคะสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองไทยเนี่ยโอ้โห
ยืนให้แสงมันเข้าหน้ารับความสิริมงคลนิดนึง